อันนี้หลายคนตั้งคำถามเหมือนกันนะคะว่าต้องเป็นคนแบบไหนถึงทำได้ขนาดนี้
จำเรื่องคุณยายแคล้วได้ไหมคะคุณยายแคล้วข้างคุณอะ ครับ
ที่เราเล่าไปเมื่อวานนี้แกอายุแปดสิบห้าปีนะคะ
ถูกเพื่อนบ้านคนนึงมาตีสนิทแล้วก็บอกว่ายายยายไปเปลี่ยนสาขาบัญชีเถอะ
หลอกให้ไปเปิดบัญชี ทำบัตรใหม่ อีก บัญชี นึงทำบัตรใหม่แต่เพื่อนบ้านคนนี้เอาบัตร เอ ที เอ็ม ไว้เอง
เอาสมุดบัญชีไว้เองยายแกก็เปิดใหม่ก็ไม่ได้อะไร
เพิ่งขายที่ได้ห้าล้านมีเงินอยู่ห้าล้านห้า
ผ่านไปหนึ่งปีพอดีหลานสะพ้ายมาขอยืมเงินเลยบอกเอาไปไป
เพราะว่าเงินถูกกดออกไปตั้งแต่วันที่ยายมาเปิดบัญชีแล้ว
พอไปตรวจสอบดูเป็นการกดจากบัตร เอ ที เอ็ม สองร้อยแปดสิบสี่ ครั้งค่ะ
แจ้งความแจ้งความเสร็จเพื่อนบ้านถูกจับค่ะ จับสี่สิบห้าวัน ครับ
แล้วปล่อยตัวออกมา ใช่แล้วยายบอกเนี่ยเพื่อนบ้านคนนี้พอถูกปล่อยตัวออกมา
เสร็จปุ๊บนี่นะมาข่มขู่ยายด้วยบอกว่าถ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร
จะฆ่ายายให้ตายยายบอกตอนนี้ยายเครียดมาก
อยากตายจริงแล้วไม่ต้องให้วนคนมาฆ่าหรอก
ยายอยากฆ่าตัวตายเลยแหละ เพราะยายไม่เหลือเงินแล้ว นี่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินคนอื่นมาเป็นแสนอะ เพื่อที่จะเอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะ เราส่งคุณเน ครับ
ติชาวลงพื้นที่ไปที่บ้านของยายแคล้วนะคะ ที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีค่ะยายแคล้วเนี่ยอาศัยอยู่กับหลานชายนะอายุ หกสิบหก ปี นี่แกเอาสมุดบัญชีมาให้ดูคุณดูสิ เหลือเงินกี่บาท สี่สิบหกจุดศูนย์สี่ บาทอะค่ะ คือถ้าไปไล่ตรวจสอบบัญชีเนี่ยนะคะ ยี่สิบห้า ตุลาคมปี หกสี่ มีเงินเข้าบัญชีคุณยาย เจ็ดแสนสองหมื่น บาท เป็นเงินจากการ

ตั้งแต่หลักหมื่นบาทจนถึงหลักแสนบาท

ยายแคล้วบอกว่าเป็นฝีมือของเพื่อนบ้าน
ส่วนอีกบัญชีนึงที่มีเงินฝากเกือบหกล้านเนี่ย

เปิดบัญชีใหม่แล้วก็เอาสมุดบัญชีกับบัตรยายไปเลย

ไปหนึ่งปีเอ้าเงินเหลือศูนย์บาทเลยเนี่ย

เพราะไม่มีเงินใช้จ่ายเลยต้องกู้หนี้ยืมสินเข้ามาแสนนึงเนี่ย
แล้วยายจะเอาเงินที่ไหนใช้อะ

แล้วมึงฆ่าตายเป็น
มึงเข้ามากูก็ฆ่าเหมือนกันแล้ววะ
อันนี้คือใครพูดเลย

ว่าอุ้ย เพื่อนบ้านคนนี้ ที่ใช้ชื่อว่าลีเนี่ยนะ โอ้ อืม ครับ
วีรกรรมเยอะอยู่นะอันนี้เพื่อนบ้านบอกนะบอกชอบเอาพระเครื่องมาปล่อยขายกับชาวบ้าน
แล้วก็มาตีสนิทพูดคุยจนชาวบ้านหลงเชื่อหลายคนเลยอะตัวเธอเองก็เคยถูกหลอกให้เช่าพระบูชาอยู่หลายครั้ง
ปลอมหมดเลยนะข่าว อันนี้เธอว่างั้นนะปลอมหมดเลย เออ ฮะ พระเหล่านี้นะ อุ้ยคุณ
แล้วเพื่อนบ้านลายนี้ยังชอบมาเรียกรายเงินจากชาวบ้านบอกจะเอาไปลงทุนที่วัดหนองคล้าที่สระบุรี
ลักษณะเหมือนชักชวนลงทุนบอกจะได้เงินปันผลคืนมาเหมือนกับแชร์ลูกโซ่เลย
ลงไปห้าหมื่นจนวันนี้ยังไม่ได้คืนสักบาท
พี่เป็นคนลงทุนกับเขาไปด้วยห้าหมื่น ตอนนั้นคือเขามาชักชวนลงทุนหรือยังไงครับ
ประมาณนั้นแหละ ก็คนไหนที่คนไหนที่ได้ก็คือได้ ผลปรากฏว่าเป็นยังไง
เขาก็ไปปลูกบ้านสร้างบ้าน มีคนได้จริง มีคนได้จริงใหม่ๆมีคนได้
แต่พอตอนหลังมาถ้ามันก็เริ่มแบบเริ่มมีชื่อเสียงไม่ดี
บางคนเขาก็โดนโกงโดนหลอกโดนโกงกันไปคนละเท่าไหร่ก็ว่ากันไป
รู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีเลยทำไมต้องมาหากินกับคนแก่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
มันไม่ใช่ไงคุณไม่กลัวบาปกลัวกรรมบ้างเหรอใช่ไหม
เราได้คุยกับคนที่รับซื้อที่ดินของคุณยายไปด้วยนะห้าล้านบาทอะ ฮะ
เป็นเงินประมาณห้าล้านแต่ยายแคล้วเนี่ยเป็นคนจ่ายค่าโอนที่ดินให้
วันทำสัญญาเนี่ยเขาหอบเงินห้าล้านเป็นเงินสดนะ

วันนั้นน่ะเพื่อนบ้านที่ชื่อลีนี่ก็ไปด้วยกันนะ
หลังจากโอนที่ดินเสร็จก็ไม่ได้มีไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่มันผิดสังเกตเลย
นี่พอมารู้ว่ายายแคล้วถูกโกงเงินจากเพื่อนบ้านนี่ก็ตกใจเหมือนกันนะ
ที่ดินที่เขาซื้อไปก็แปลงนี้แหละค่ะยี่สิบไร่ โอ้เคยเคยทราบว่าเขาเป็นหลาน แค่นั้นเองเขาดูแลเขาก็มาดูแล เป็นหลานคุณยาย อันนี้อันนี้ใครบอก

บริสุทธิ์อะ บริสุทธิ์ใจแกอยากได้เงินไปทำบุญ
คุณผู้ชมคะฟังความต้องฟังทั้งสองข้างนะคะ
เราส่งผู้สื่อข่าวไปสำรวจที่บ้านของเพื่อนบ้านที่ถูกกล่าวหาคนนี้

บ้านก็ไม่ได้อยู่ไกลจากบ้านยายแคล้วหรอก
ไม่เจอคุณลีแต่เจอญาตินะคะ

เพราะเขายืนยันในความบริสุทธิ์ใจของเขา
เราเลยบอกเอองั้นขอเบอร์ได้ไหม

อย่างน้อยจะได้โทรคุยจะได้ฟังความจากฝั่งคุณลีด้วย
อยู่ฝั่งเดียวอยากรู้ว่าเขามีอะไรอยากจะชี้แจงไหม
ก็ได้เบอร์มาค่ะคุณเนติชาวก็เลยโทรคุยกับคุณลีด้วย
คุณลีบอกว่าไม่ได้เอาเงินของยายไปตามที่ถูกกล่าวหานะ
ยายนั่นแหละเป็นคนบอกให้เธอไปกดเงินให้
แล้วก็อยากให้มาช่วยดูแลยายหน่อยเพราะยายไม่มีใครไม่ค่อยสบายด้วย
ทุกครั้งที่กดเงินก็เอาไปให้ยายทั้งหมดนั่นแหละไม่ได้เอาไปใช้ส่วนตัวเลย
ยืนยันด้วยว่าไม่ได้มีการไปข่มขู่บอกจะขู่ฆ่าอะไรยายนี่ก็ไม่มี
เธอบอกเธอพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจในเรื่องนี้ค่ะ
ก็คือพี่ลีกำลังกำลังจะบอกว่าเออเงินที่หายไปเนี่ยก็เพราะคุณยายเหมือนมอบหมายให้เราไปกดเองใช่ไหมพี่

อ้าว เล่าไม่ตรงกันนะคนละเรื่องเลยนะคะ
ผู้กำกับสพพระพุทธบาทก็บอกว่าแหม่สองฝ่ายก็สองเรื่องเลยนะเหมือนหนังคนละม้วนเลย
ฝั่งของผู้ถูกกล่าวหาก็คือเพื่อนบ้านที่ชื่อลีเนี่ยบอกคุณยายช่วยตัวเองไม่ได้
ขอให้เธอเข้ามาช่วยดูแลเป็นคนบอกให้เธอไปกดเงินมาให้
บาททุกสตางค์ก็ให้คุณยายหมดไม่ได้เอาไปใช้ส่วนตัว
แต่ฝั่งคุณยายก็บอกว่าลีนั่นแหละเอาเงินไปเอาบัตรเอทีเอ็ม
เอาสมุดบัญชีไปแล้วไปกดเงิน สองร้อยแปดสิบสี่ ครั้ง ยายนี่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาลีฐานลักทรัพย์ผู้อื่นในเวลากลางคืน
ข้อหาใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของคนอื่นโดยมิชอบนะคะ
ซึ่งคดีนี้ยังไม่ได้สิ้นสุดอยู่ในชั้นอายการอยู่
ตำรวจบอกเดี๋ยวคงจะต้องสืบต่อ แล้วก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะ
แล้วเรื่องมันจะไปจบยังไงล่ะเนี่ยเพราะว่าฟังแล้วสองฝ่ายนี่เล่าคนละเรื่องเดียวกันเลยนะ